ให้ดูนะคะว่าชาวแรปเปอร์เนี่ยเขามีแฟนสวยสวยจริงนะคะ
เริ่มกันที่คนแรกเลยนะคะคนนี้โอ้โหโด่งดังกันมากนะคะ
คุณป๊อกค่ะคุณป๊อกมายเซตนะคะหรือว่าคุณป๊อกสามีคุณมากกี้นั่นเองค่ะนะคะ
เขามีดีกรีเป็นทายาทเจ้าของห้างดังค่ะ
ติดอันดับตระกูลที่ร่ำรวยอันดับต้นของเมืองไทยค่ะ
หวานใจข้างกายก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
คุณมากกี้ราศีนั่นเองค่ะสาวสวยโอ้โหสวยมากนะคะ
แล้วก็เขาเป็นคนคว้าหัวใจคุณป๊อกมาคลองนี่แหละค่ะ
และอย่างที่รู้กันค่ะคู่นี้เขามีโซ่ทองคล้องใจค่ะ
ลูกแฝดมีก้ามีย่ามาเสริมทัพความอบอุ่นให้บ้านด้วยค่ะ
หากย้อนดูสไตล์การแต่งตัวนะคะโอ้โหอยากจะบอกว่าทั้งคู่เนี่ย
แต่งตัวเข้าคู่แล้วก็ลงตัวกันมาก

สมกับเป็นหวานใจตัวจริงของแรปเปอร์เลยล่ะค่ะ
ใช่ค่ะคู่ถัดมาเป็นคู่ของแรปเปอร์มาสกวนค่ะ

คนนี้เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตานะคุณผู้ชม
เอาจริงคือโต้เก่งมากในเรื่องการแต่งเพลง

ส่วนสาวข้างกายก็ไม่ต้องอายใครไม่แพ้ใครเลยค่ะ
เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนรู้จักอยู่แล้วนะคะ
คุณปรางนั่นเองนะคะคือสวยมากเลยนะคะ
นี่หนุ่มโต้งเนี่ยพักหลังมาเนี่ย
เพราะว่าขยันโชว์ความสวีทหวานกับสาวปรางกัญญารันนั่นเอง

ซึ่งคู่นี้เป็นอีกคู่ที่แฟนชมว่า
เหมาะสมกันคบกันแล้วแบบสนับสนุนกันส่งเสริมกันนะ
ในเรื่องของไลฟ์สไตล์ความเหมือนของใบหน้า
หลายคนบอกหน้าคล้ายกันนะคู่นี้อยู่ไปอยู่มา
หนุ่มโต้งเนี่ยโพสต์คลิปในช่องยูทูปส่วนตัว
พาสาวปรางไปดูบ้านใหม่ค่ะ
หลายคนก็เลยได้เฮกันแหละบอกว่าคู่นี้เดี๋ยวคงจะมีข่าวดีหลังโควิดแน่เลย
ปิดท้ายกับแรปเปอร์ตัวพ่อไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ
คุณเวย์ไทเทเนียม
โอ้โหอย่างที่ทราบกันนะคะภรรยาของเขาก็คือ
คุณนานาสาวปากใต้ของเฮ่านี่นะคะ
คืออยากจะบอกว่าเธอเป็นคนที่กุมหัวใจของพี่เวย์มายาวนานมากนะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะทั้งคู่ก็กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่
ลูกสองไปเรียบร้อยแล้วนะคะปีหน้าบุ๊กลินนั่นเองค่ะ
และตอนนี้นะคะลูกก็เกือบจะโตทันใช้งานแล้วนะคะ
แถมลูกชายเนี่ยยังหล่อถอดแบบคุณพ่อมาเลย
คาแรคเตอร์เขาเหมือนด้วยนะเวลาพูดคานจามเหมือนกันจริงค่ะ
เคยดูสัมภาษณ์นะตอนสมัยที่พี่เวย์กับพี่นานา
เขาเจอกันครั้งแรกสมัยจีบกันครั้งแรก
ไปเจอกันตามคลื่นวิทยุอะไรอย่างนี้

โปรโมทว่ากันไปนะคะส่วนเรื่องความแซ่บนะคะ
ต้องยกให้คุณแม่นานาค่ะเธอเป็นสาวตายที่มาแรงมากจริงนะคะ

ภรรยาที่อยู่ข้างกายของแรปเปอร์ตัวพ่ออย่างพี่เวย์ค่ะ